ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ
สวัสดีนะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะดูสดชื่นขึ้นนะทำงานน้อยลงใช่ไหม
ใช่แต่ว่าคือหนูก็แค่กลับมาแบบชิปปกติ

ตอนนั้นคือลากตั้งแต่ห้าโมงยันเที่ยงคืนนะคะ

บแล้วหลายคนถามหาคิดถึงพี่อุ๋ยพี่มิ้ว

เป็นแค่ใกล้ชิดกับผู้สัมผัสเสี่ยงสูง

เดี๋ยววันนี้เราจะโทรหาพี่หนุ่มหลังเคารพทงชาติ
เพราะว่าวันนี้พอพี่หนุ่มประกาศออกมาว่าผมต้องกักตัวนะครับ
ทีมงานโหนเป็นโควิด เท่านั้นแหละค่ะ
หลังจากนั้นก็คือเป็นเรื่องเป็นราวกันเลยทีเดียว
ข่าวออกมากันเดี๋ยววันนี้อัปเดตกับพี่หนุ่มว่าเป็นยังไงนะคะ
ก่อนจะไปคุยกับพี่หนุ่มวันนี้เรามาดูสถานการณ์โควิดในประเทศไทยกันค่ะ
พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มเติม หกพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด รายด้วยกัน
ในขณะที่ผู้เสียชีวิตอยู่ที่สิบแปดรายนะคะ
ทีนี้เนี่ยมีคนที่รักษาตัวอยู่ณตอนนี้เนี่ยนะคะ แปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง

ก็แยกเป็นอยู่ในโรงพยาบาลประมาณสี่หมื่นกว่าราย
อยู่ในโรงพยาบาลสนามแล้วก็อื่นอีก สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า รายโดยประมาณ

ในขณะที่ผู้ที่หายป่วยกลับบ้านก็อยู่ที่ประมาณ หกพันหกร้อยสามสิบเจ็ด รายด้วยกัน
ไปดูที่อธิบดีกรมการแพทย์ค่ะ
ท่านมีการเปิดเผยถึงกรณีของผู้ที่ติดโควิดสิบเก้า
แต่ว่าได้รับยาฟาวิพิราเวียมาถึงช้า
หลายคนก็ถามว่าแล้วยังไงอย่างนี้เราต้องทานหรือไม่ทาน
จะมีโรงพยาบาลที่เป็นคู่สัญญาดูแลผู้ติดเชื้ออยู่แล้วนะคะ
ดังนั้นเนี่ยก็จะมีการโทรศัพท์มีการแบบเทเลเมดพูดคุยสักถามอาการเนี่ยวันละหนึ่งครั้งอยู่แล้ว
แล้วแพทย์ก็จะเป็นคนประเมินอาการว่าอาการของผู้ป่วยเหล่านั้นเป็นอย่างไร
ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคำถามคืออาการเราเป็นน้อยหรือไม่มีอาการเลยเนี่ย
โดยหลักประเมินคุณหมอบอกว่าผู้ที่มีอาการน้อยติดเชื้ออายุยังน้อยอยู่ด้วย
ไม่มีโรคร่วมแต่ว่าอย่างมีอาการไอมีอาการเจ็บคอแบบนี้ค่ะ
ก็คือไม่ต้องทานยาฟาวิพิราเวีย
เลยนะคะก็หลายคนก็สงสัยแหละ
เพราะว่าบางทีเราไม่รู้ว่าเอ๊ะพอเราเป็นน้อยแบบนี้
เมื่อก่อนเรามีความเข้าใจเสมอว่าถ้าเราติดโควิด

แล้วมันจะลงปอดเราจะต้องทานยาฟาวิพิราเวีย

ศาสตราจารย์ในแพทยงผู้วรวรรณท่านก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ย
แล้วก็ช่วงระยะเวลาเนี่ยประมาณเพียงแค่เดือนเดียวเท่านั้นเนี่ยค่ะ
ก็สามารถที่จะตรวจพบได้ประมาณร้อยละเก้าสิบแล้ว
คือก่อนหน้านี้อย่างธันวาเนี่ยก็จะเป็นผู้ป่วยส่วนใหญ่ก็คือมาจากต่างประเทศ
พอมามกราคมปั๊บมีการดูผู้ติดเชื้อในประเทศ
แต่อาการส่วนใหญ่อย่างที่บอกที่เช็คกันไปตอนนี้คืออาการยังน้อย
คือมินแพร่ให้ทางพี่มดและพี่เมย์ได้ถ้าเราไม่ใส่หน้ากากเราไปกินข้าวกันอะไรแบบนี้ค่ะ
มันก็เลยจะติดกันเร็วมาก เพราะฉะนั้นมันคือมันง่ายกว่าแต่โอเคละ
สองคนนะฮะสองคนคนที่หนึ่งเนี่ยติดเตียงเป็นคุณยายเป็นคุณยายแปดสิบกว่า
แปดสิบหกค่ะเป็นอันไซเมอร์แล้วก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงด้วยอันนั้นฉีดวัคซีนไฟเซอร์ไปสองเข็ม
ที่บอกไปอีกคนนึงอีกคนนึงเนี่ยอยู่ที่อุดรค่ะคนนั้นแปดสิบสี่
พวกเราสบายใจ คุณหมอเขาคาดการณ์ไว้ว่าปลายเดือนมกราคมนี้เนี่ย
น่าจะแทนที่เดลต้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะปกติก่อนหน้านี้อย่างอัลฟ่า
มาแทนที่ด้วยเดลต้าถูกไหมคะนั้นใช้เวลา สองถึงสาม เดือน
พอเป็นรอบนี้คุณหมอบอกเลยว่าเดือนนึงเนี่ยน่าจะรู้เลยก็คือปลายเดือนมกราคมนี้
อืมก็ก็ดีที่อาการมันน้อยเพราะว่าเท่าที่คนรู้จักส่วนใหญ่ที่ที่เป็นมานะคะ
ก็คือเขายังรับรู้รสแล้วก็ได้กลิ่นอยู่บ้างแต่หลักหลักก็คือปวดตัวอืม
เจ็บคอ ไอนิดหน่อยแต่ก็คือไม่มีใครที่อาการแบบหนักมากใช่ค่ะ
ก็คือถ้าสมมุติว่ามันติดง่ายแต่หายเร็วมันก็ถือว่าน่าจะเป็นทิศทางที่ดี
ใช่แต่ว่าอย่าติดเลยดีกว่าเพราะว่าอาการลองโควิดอาจจะตามมาก็ได้
จริงเราไม่รู้ว่าในอนาคตอาจจะเป็นยังไงเพราะว่าบางที่เนี่ยอย่างผู้ชายเขาบอกว่า
ติดโควิดแล้วอวัยวะเพศเนี่ยสั้นลงว่ะ
อันนั้นของของเมืองไทยของเมืองไทยก็มีแล้ว สั้นลงเป็นนิ้วนะลูก
คือเขาบอกว่ามันเป็นมันเป็นผลลัพธ์จากลองโควิดซึ่งมันจะเกิดได้ส่วนไหนก็ได้ในร่างกาย

ใช่ผมร่วงหรือบางทีเป็นที่ปอดหายใจลำบากเหนื่อยง่าย
คือมันเกิดได้หลายอันแล้วก็อาจจะคงอยู่ประมาณสองถึงสามเดือน
เขาบอกว่าบางคนอาจจะไม่สั้นลงแต่แบบนกเขาไม่ขันอะไรอย่างนี้ก็มี

ตายแล้วแฟนต้องห้ามติดโควิดนะถ้ามีแฟนนะเนาะ
จริงมันแบบว่ามันไม่เฉพาะไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยวันนี้ต่างประเทศเองก็มีการพูดถึงว่า

คือเอาจริงพูดตรงคือเราก็ไม่รู้นะว่าสุดท้ายแล้วโควิดมัน
บางคนก็บอกว่าหรือจริงวัคซีนหรือเปล่าแก
เพราะวัคซีนก็คือเชื้อโควิดแต่เอาไปแบบ
ไปทำอะไรกับมันอีกนิดหน่อยแล้วฉีดเข้าไปคือเหมือน
ตอนนี้ทุกคนก็อยู่ในความไม่รู้ว่าเอ๊ะวัคซีนสมมุติบางคนบอกฉีดไป
ที่มีคนชอบแซวกันอะไรอย่างเงี้หรือบางทีว่าตัวโควิดเนี้ยมันเข้าไปข้างใน
แล้วมันไปทำอะไรกับเราบ้างก็ไม่รู้
มันไม่มีใครตอบได้ใช่แต่วันนี้ยังไงวัคซีนคือคำตอบที่ดีที่สุด
ที่เราจะช่วยกันเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าวันนี้ไม่มีใครอาการหนัก
มีคุณยายสองคนผู้เสียชีวิตสองคนเนี่ยอายุแปดสิบกว่าเนี่ย
ก็อาจจะมาผลจากการที่ฉีดวัคซีนแล้วหนึ่งคนอีกหนึ่งคนไม่ได้ฉีดวัคซีน
ถูกต้องไหมฮะโอมิคอนแต่ก็เขาก็พูดกันอย่างชัดเจนว่า

ด้วยความที่ในเคสกรณีนี้ท่านอายุเยอะมากแล้วด้วยส่วนหนึ่งอะไรอย่างนี้
คือถ้าดูจากสถิติแล้วคนฉีดวัคซีนตายน้อยกว่าคนไม่ฉีด
บางคนเนี่ยมะตูมเนี่ยฉันถามมะตูมเลยแม่หนูอะในช่วงสามเดือนแรกอะ
แต่ตอนนี้เป็นพระอยู่นะฮะอ๋อค่ะมันหายใจยากแม่อืม
อันนี้หมายถึงในกรณีที่หายแล้วแต่อาการยังคงอยู่
ถูกอืมแบบว่าตูมบอกพี่เข้าใจป่ะว่าคนที่เป็นคนแต่มะตูมเนี่ย
เป็นสายพันธุ์อังกฤษอ่าเป็นอัลฟ่าถูกแต่ปุ๊บสักพักหนึ่งบอก
คนที่เป็นเดลต้าคนที่เป็นเดลต้าเนี่ยส่วนใหญ่อินเดียใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ผมจะล่วงอืมแสดงว่าไอ้ตรงอวัยวะเพศที่มันหดลงไป
หรือขาดหรือทำให้แบบว่าไม่มีอารมณ์ทางเพศน่าจะเป็นเดลต้า
เออแต่ก็มันก็เป็นช่วงที่โอมิครอนระบาดแล้วเหมือนกันนะพี่มด
ก็ถึงบอกว่าตอนนั้นที่เขาพูดว่าวันนี้บางคนบอกที่บอกตัดสินใจติดกันไปเลยดีกว่าอะไร
เขาบอกใช่ คุณเลือกได้เหรออย่างวัคซีนคุณเลือกไฟเซอร์คุณเลือกโมเดอร์นาคุณเลือกนู่นเลือก
แต่เวลาติดโควิดมันยังมีเดลต้าแล้วเดลต้ามันก็ส่งผลถึงปอดถูกต้องไหมฮะ ใช่ค่ะ
มันไม่สามารถเลือกอุ๊ยฉันจะติดแล้วจะติดโอมิคอนจะติดมันเลือกไม่ได้ไง
แล้วบางเคสบอกว่าไอ้ลองโควิดเนี่ยที่สมองก็มีผลนะบางคนจำอะไรไม่ค่อยได้แบบ
สมมุติว่าเราเพิ่งคุยกันไปเมื่อประมาณแบบสามชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะ ลืมแล้ว จำไม่ได้ ลืมไปแล้ว
ความจำแบบแย่ลงอะไรอย่างนี้ก็มีเหมือนกันค่ะ
คือลองโควิดอาการมันมันมีหลายแบบบางคนบอกว่าเป็นทางกายภาพบางอันที่เกิดขึ้นก็เป็นทางด้านสภาวะจิตใจ
เพราะบางทีในช่วงของสถานการณ์โควิดหลายคนที่ติดโควิดเนี่ยบางทีใจมันดาวเนอะ
ความรู้สึกบางทีมันเครียดมันแบบมันต้องกักตัวอยู่กับที่หรืออะไรอย่างนี้

จริงมันกลัวว่าจะทำงานยังไงจะอยู่ยังไงว่าตอนเป็นโควิดอะไรอย่างนี้
แล้วประเด็นคือพอติดโควิดปุ๊บคนก็รังเกียจไง
คือมินว่ามันเครียดตรงนี้มากด้วยนอกจากว่าหนึ่งเราจะไปเป็นภาระที่แบบไปติดคนอื่นหรือเปล่า
สองคือคนรอบข้างก็รังเกียจเราอะประมาณว่าแบบ

แล้วคิดดูว่าตอนนี้ยังดีขึ้นตอนนี้การติดโควิดยังดีขึ้น
แล้วคิดถึงคนที่ติดช่วงแรก

ใช่ส่งกำลังใจให้ทุกคนเลยจริงจริงค่ะ คอรมอนี่รอประชุมอีกทีนึง
วันที่ยี่สิบมกราคมนี้นะคะก็เดี๋ยวรอดูว่า จะเป็นยังไงบ้างว่าสถานการณ์ต่อไป
เราจะมีการปรับมาตรการอะไรปรับเรื่องสีหรือเปล่าสีของจังหวัดต่าง
หรือว่ามาตรการเทสแอนโกเนี่ยจะกลับมาไหมเพราะว่าคุณอนุทินมีการพูดเอาไว้บอกว่าเอาล่ะ
ฉันจะมีการชงเรื่องของเทสันโกเนี่ยกลับมา ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงรอวันที่ ยี่สิบ มกราคม
ค่ะ เอาละฮะ แต่เรื่องของแพงนี่น่าจะรอไม่ได้ป่ะคะ น่าจะต้องอนุมัติงบช่วยอะไรสักอย่างแล้วเนาะ ของแพงมัน
เมื่อวานที่ได้มีโอกาส เมื่อวานมีโอกาสคุยกับโคตรยำอย่างนี้
โคตรยำที่คนไปต่อคิวกินกันแบบเยอะเยอะถ้าถามว่าเป็นยังไงคือสนิทกันกับเจ้าของโคตรยำเขาบอกว่า
พี่ทุกวันนี้เหรออย่าคิดว่าขายเยอะแล้วมันจะได้กำไรนะ
ขายเยอะบางทียิ่งขาดทุนเคยเป็นไหมเขาบอกว่าแปลกตั้งแต่เปิดปีใหม่มาเนี่ย
คนเยอะไหมคนเยอะคนออกมากินข้าวนอกบ้านเยอะ
เพราะว่าการซื้อกับข้าวเข้าไปทำกินเองที่บ้านไม่ได้ถูกแล้ว อืมใช่
เข้าใจป่ะการจะซื้ออะถูกไหมการจะซื้อหมูซื้อหมูเห็ดเป็ดไก่อะไรอย่างเงี้ย
เข้าไปทำกันที่บ้านอะไม่ใช่เป็นเรื่องที่ประหยัดกว่าเดิมแล้ว ค่ะ
บางทีการออกมากินข้างนอกมันควบคุมบัสเก็ตหรืออะไรได้มากกว่าการที่เอาไปทำกินที่บ้าน
เขาว่าอย่างนั้นคนก็เลยออกมากินข้าวนอกบ้านกันเยอะ
เขาบอกพี่แต่ยิ่งขายอะยิ่งยิ่งจน
ยิ่งจนเช่นปูม้าเราเคยซื้อเนี่ยประมาณสักแปดสิบบาทขึ้นไปสองร้อยบาทอะไรอย่างนี้

มะละกอขึ้นจากเก้าสิบเป็นสองร้อย
ใช่คือเขาขายถุงละสิบกิโลกรัมแบบถุงใหญ่ใช่ป่ะคะ
ราคาอยู่จริงราคาอยู่ที่หกสิบเจ็ดสิบบาทเอง
ตอนนี้พุ่งไปเป็นแบบสองร้อยกว่าบาท

ซึ่งร้านส้มตำเองก็ไล่ปิดแล้วด้วยนะฮะ
ใช่เขาบอกว่าไม่งั้นก็คือต้องหยุดเมนูส้มตำ

ถูกเขาบอกว่าแม้กระทั่งไข่ไก่ที่บอกว่าขึ้นแผงแล้วไม่กี่บาทอะ

พอเวลาออกมาขายอยู่ตามท้องตลาดแล้วราคามันก็จะมีการบวกขึ้นไป
แต่อธิบดีกรมการค้าภายในออกมาบอกตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วนะคะ
ว่าให้ชะลอขึ้นทั้งหมูทั้งไก่ทั้งไข่ให้คงราคาเดิมไว้ก่อนนั่นอะ
มีชะลออยู่ค่ะเราต้องดีใจมาม่าไม่ขึ้นราคา

มาม่าเขาบอกเขาไม่ขึ้นเราต้องต้องดีใจหรือเปล่าคะ

แต่เอาจริงนะคือจะบอกว่าตรึงราคาเข้าใจได้
แต่พ่อค้าแม่ขายเขารับสินค้าต่างเหล่านั้น
มาจากหน้าฟาร์มจากโรงงานอีกทีนึงดังนั้น

ทีนี้พอจะไปบอกว่าให้เขาตึงราคา

แต่เขาซื้อมาสามสิบเจ็ดบาทแล้วอย่างนี้

หวยอะก็เขาถามว่าก็เขารับมาเก้าสิบสองบาท

นี่คือคำถามที่จะถามกลับไปเดี๋ยวกลับมากันฮะ
เอาล่ะอย่างที่เขาถามกันว่าสรุปแล้วเนี่ย
เมื่อวานนี้นายกออกมาตอบนิดนึง
โอ้โหคนพูดถึงแชร์กันเต็มไปหมดเลย

คือแบบข้าวของแพงนายกเขารู้สึกไหม

คือจริงเวลาจะขุนหมูทีนึงเป็นแบบมาใหม่มันก็ต้องใช้เวลา

ซึ่งอันนี้ถือว่าไข่ไก่นี้เป็นของที่ทุกบ้านจะต้องมี
เหมือนเมนูพื้นฐานที่ทุกคนจะต้องใช้ประกอบอาหารอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้คนไปถามนายกเหมือนกันว่านายกจะช่วยยังไง
นายกก็บอกว่าอาจจะทุกอย่างแพงหมดค่าแรงไม่ขึ้นบ้างเหรอ
นายกบอกอ้าวหาให้มันได้ก่อน
รัฐบาลก็ต้องหาเงินก่อนจะไปเอาเงินที่ไหนล่ะ
เรามีประชากรอยู่ประมาณกี่คนนะทุกวันเจ็ด สิบกว่าล้านคน

นะต้องไปคำนวณต้นทุนมา ไม่ใช่ น้ำมันขึ้นบาทนึง
นั่นแหละแต่เธอต้องหาเงินมาให้ได้ก่อนนะรัฐบาลจะต้องมีเงินก่อนนะ ใครเป็นคนถามอะ พี่ต่ายนักข่าวการเมืองค่ะ ไทยรัฐ

ไปถามท่าน จริงจริงอะมีหลายคำถามแล้วที่แบบถามไปแล้วใน

เป็นคำถามจากประชาชน ใช่ แต่คืออย่างที่

ทีมันก็ขึ้นแค่แบบบาทเดียวทำไมถึงแบบ

ค่าน้ำบาทนึงค่าเดินทางบาทนึง
แล้วก็วัตถุดิบเนื้อหมูไก่ไข่อีกอย่างละบาทนึง
คือบาทนึงรวมกันไปเนี่ยเป็นร้อยเหมือนกันนะคะ
แล้วค่าครองชีพคือวันละเท่าไหร่นะคะ

บาทถ้าหารหนึ่งเดือนคือเท่ากับว่าเขากินได้วันละกี่บาทนะสามสิบบาท

วันหนึ่งถ้าสมมุติค่ากับข้าวมื้อละเก้าสิบเออวันละ
ต่อวันไปเลยว่าวันละสามร้อยเนี่ยทานข้าวได้อยู่ไม่เกินเนี่ย
ดังนั้นตอนนี้จริงกับข้าวบางทีสิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาท

ซึ่งวันนี้นายกไม่ตอบแล้ว
แน่นอนวันอังคารมีการประชุมคอรมอ
คนที่จะออกมาตอบก็คือโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
นายธนกรวันบุญคงชนะเนี่ยนะฮะ

มีมติเห็นชอบอนุมัติงบประมาณรายจ่ายงบกลางเนี่ย
รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉิน
หรือจำเป็นรวมวงเงินทั้งสิ้นนะครับ

คือกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเขาเสนอเข้าไปในที่ประชุมคอรมอ
เขาบอกไอ้เงินตัวนี้หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบล้านบาทเนี่ย
จะมาบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน
เพิ่มช่องทางในการเลือกซื้อสินค้าได้อย่างทั่วถึง
เขาบอกว่าสำหรับรูปแบบการจัดโครงการ
ถามว่าไอ้พันกว่าล้านเนี่ย จะทำยังไงที่จะมาช่วยพวกเรา
คือเขาบอกว่าจะมีการจัดจำหน่ายสินค้า

ให้กับประชาชนในราคาที่ประหยัดระยะเวลาการดำเนินงานเนี่ยเก้าสิบวัน
แต่มันจะทั่วถึงหรือเปล่าคุณลองฟังดูนะฮะ
เขาบอกกิจกรรมแรกที่จะเกิดขึ้นเนี่ยคือกิจกรรมบริหารจัดการจำหน่ายสินค้า
ผ่านช่องทางจำหน่ายโดยจัดหาสถานที่จำหน่ายสิ่งอำนวยความสะดวก
เพื่อจำหน่ายสินค้าที่จำเป็นต่อการครองชีพ
เช่นมีการจำหน่ายผ่านบริเวณร้านสะดวกซื้อ ห้างท้องถิ่นตลาดพื้นที่สาธารณะ
หรือร้านอเนกประสงค์หรือสถานีบริการน้ำมัน

ก็คือจะขายทำไมทำหน้าอย่างนั้นลูก ขายอยู่ต

มันจะทั่วถึงจริงไหมแล้วทุกคนจะเข้าถึงจริงหรือเปล่า

แล้วก็ภูมิภาคอีกเจ็ดสิบหกจังหวัด
แล้วก็การจัดจำหน่ายผ่านรถโมบายคือตามเข้าตามหมู่บ้านเลย
รถโมบายเนี่ยไม่น้อยกว่าห้าสิบคัน
ตอนรถโมบายก็ทำมาสักระยะหนึ่งแล้วก่อน

ซึ่งจะไปตามแหล่งชุมชนในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเราก็เห็นมีอยู่บ้าง
แต่เอาจริงนะฮะมันไม่พอหรอกครับ
กิจกรรมการส่งเสริมการจำหน่ายสินค้าที่จำเป็นต่อค่าคลองชีพ

เขาก็จะจัดหาจำหน่ายสินค้าที่จำเป็นต่อการครองชีพ
ชนิดปริมาณและราคาตามที่กรม
กำหนดเช่นสินค้าการเกษตรเนื้อไก่ไข่ไก่สินค้าอุปโภคบริโภค
แต่ไม่มีคำว่าหมูเกิดขึ้นนะครับ
จากสมาคมผู้เลี้ยงสัตว์ต่างนะฮะ
เพื่อจัดจำหน่ายตามจุดต่างอันนี้ที่รัฐบาลเขาจะช่วย
เขาบอกว่าอีกอย่างหนึ่งกิจกรรมการประชาสัมพันธ์

เพื่อดำเนินการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับทราบวงกว้างผ่านสื่อต่าง
รวมทั้งกิจกรรมรณรงค์กระตุ้น การผู้บริโภค
อันนี้เขางงกันประชาสัมพันธ์อะไร
ประชาสัมพันธ์แจ้งไปที่หน่วยงานท้องถิ่นก็ได้นะ

คือลงเขตลงอำเภอลงตำบลลงหมู่บ้าน
ก็จะได้ไม่ต้องเสียงบตรงนี้เยอะมาก
สมมุติสมมุติถ้าเราแบบกระจายตามสายราชการ
ก็ให้เขาไปบอกในพื้นที่กันอะไรอย่างนี้
คือส่วนหนึ่งก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับรัฐบาลเนาะว่ามันไม่ง่ายหรอก
การบริหารจัดการประเทศมันไม่ง่ายจริง
สั่งการลงไปแต่ละจังหวัดให้ควบคุมด้วยเนาะ
เหมือนสั่งไปแล้วตอนนั้นตั้งแต่แรก
คุณไปเดินตามห้างใหญ่คุณไปเดินซุปเปอร์มาร์เก็ตใหญ่อะ

ไม่รู้ว่ามันก็ไม่ได้ลงมันก็ไม่ได้ถูกอะ

คนที่ได้รับผลกระทบจริงคือพ่อค้าแม่ค้า

อืมคือมินว่าเนี่ยอาจจะต้องต้องดูแบบ
ระยะยาวจริงแล้วแก้ที่ต้นทางจริง
ถามว่าสมมุติช่วงนี้หมูแพงเนื้อแพง

เราสามารถกันปริมาณมาได้ไหมว่าเออ

ปีละเท่าไหร่เรากันส่วนนี้เอาไว้สำหรับในประเทศไหม

หรือยังไงแบบสัดส่วนต่างนานาอะไรอย่างนี้
แก้ปัญหาโรคติดต่อกันไหม ในนี้มันมีโรคระบาด

คือถ้าบอกเร็วตั้งแต่แรกมันอาจจะแก้ได้เร็วกว่านี้หรือเปล่า

พวกเราต้องซื้อหมูคนคนจีนคนไทยเชื้อเชื้อสายจีนยังไงก็ต้องไหว้ หมูเห็ดเป็ดไก่ต้องแพงเข้าใจแต่หลังจากนั้นปุ๊บทุกคนแบบ ค่ะ

การที่จะเลี้ยงหมูกว่าจะเอามาฆ่าได้ตัวหนึ่งกี่เดือน

เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องบวกว่าโอเคละเอา
ลูกหมูมาใหม่เนี่ยก็ต้องบวกไปอีกหกเดือนกว่าหมูจะโต
ใช่ค่ะ อืมมันไม่มี แล้วใครจะเลี้ยงหมู
เพราะเขาไม่ไหวที่จะมีเงินทุนเสี่ยงอีกรอบนึงแล้ว
เพราะว่าเขาตายกันมาตั้งกี่ปีแล้วอะมีเสนองบลงไปเนี่ย
เสนองบลงไปแต่ว่ากว่าเขาจะฟื้นตัวขึ้นมาได้
เจ้าที่เป็นฟาร์มหมูจริงบอกว่าไม่เอาแล้ว
บางคนบอกว่าเลิกวันนี้ฉันก็ไม่กล้าทำแล้ว คำตอบต่อไปคือ
ปีนี้คนที่เรียนจบมางานทำใหม่ก็ยังหายากถูกต้องไหม
คนที่ตกงานก็มีอีกเยอะค่ะค่าคลองชีพมันสูง
มันก็เลยกระทบต่อคนมากมายไงเพราะฉะนั้นเนี่ย
โครงการพาณิชย์ลดราคาเนี่ยจะช่วยประชาชนปี สองพันห้า
จะช่วยลดภาระค่าคลองชีพบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน
ซึ่งเป็นปัญหาที่ต้องเร่งแก้ไขสำคัญณโอกาสนี้

ทีนี้เมื่อกี้ตามที่เราสัญญาไว้เราจะโทรหาพี่หนุ่ม

ก็ชัดเจนมีสองสองประโยคสั้นแต่ทำเอาไอจีแตกได้เหมือนกัน บอกว่า

โอเคพี่หนุ่มสวัสดีค่ะพี่หนุ่ม

อยู่ดีก็คือวางเลยไม่ได้ยินไม่ได้ยินเอาใหม่

อ้าว น่าจะโทรเข้าเป็นโทรศัพท์เลยเปล่า แป๊บหนึ่ง

โอเคโอเคได้แล้วอะ

เพราะว่าในห้องส่งถ้าสมมุติใช้สัญญาณเป็นแบบ

โอเคพี่หนุ่มได้แล้วโอเคครับ

มาชัดเจนเปลี่ยนเป็นยังไงบ้างคุณพี่

ตัวเองรู้แบบรู้สึกมันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้
คือคือตอนนี้ยังยังปกติอยู่

ก็คือแบบระคายคออะไรอย่างเงี้ยก็มีมีบ้างอะไรเงี้ย

ยังไม่รู้ยังตอบไม่ได้จริงเพราะว่า
เพิ่งเจอเพิ่งเจอคนที่เป็นเมื่อวานนี้

ตอนกลางวันเมื่อวานนี้ถูกไหมคะ

เจอตอนประมาณสิบโมง

คือเขาเพิ่งรู้เพิ่งตรวจเจอเหมือนกันนะคะ
ตอนตอนเช้า ไม่คืออย่างนี้ฮะคือคือคือคือที่พี่เสี่ยงสูงเนี่ย
เพราะว่าเมื่อวานเนี้ยพอดีพี่อยู่ที่ช่องอะเนาะพี่ก็
พี่ก็อยู่ในห้องแต่งตัวพี่ก็แต่งหน้า
ทีเนี้ยตอนแต่งหน้าทำปกติแล้วอะ
เมื่อก่อนเนี่ยพี่จะใส่หน้ากากแล้วก็แต่งหน้าครึ่งหนึ่งถูกไหมฮะ

แต่เดี๋ยวนี้พอตั้งแต่แบบตอนที่เขาแบบเหมือนกับมีการผ่อนปลน
มันก็แบบตัวเลขน้อยลงอย่างเงี้ยพี่ก็เริ่มแบบ

ตอนนั้นก็ดูกับน่าจะปลอดภัยบ้าง
บ้างแล้วเพราะว่า แต่ละคนที่จะมาเจอพี่เนี่ย อืม

แล้วก็ตรวจกันแบบตรวจกันหนักหน่วงอะ

เขาก็เลยแวะมาเจอพี่ก่อน
เพื่อที่จะมาบรีฟพี่เรื่องของแขกรับเชิญ
ก็พอมาเสร็จปุ๊บพี่ก็ถอดหน้ากากอยู่ใช่ไหม

พี่อะจะมีไอ้ชุดตรวจที่เมื่อก่อนเนี้ยเราใช้
เวลาตรวจมันจะแบบมีมีมีค่า

มาอะไรอย่างเงี้ยคือคือมันสามารถตรวจภูมิได้ว่า

ขึ้นสองขีดแสดงว่าเนี่ยคุณฉีดวัคซีนมาคุณมีภูมิคุ้มกันอะไรอย่างเงี้ย

ได้ประมาณสักสามสามสี่สัปดาห์แล้ว
พี่ก็เลยเอาโอเคเดี๋ยวพี่ตรวจให้พอดีมันมีอยู่
ทีนี้มันต้องเจาะปลายนิ้วเจาะเลือดปลายนิ้ว
ทีนี้พี่ก็ลุกจากไอ้ที่แต่งหน้า

เพื่อที่จะตรวจตรวจภูมิให้เขา

เขาก็เดินออกไปก็ตรวจปรากฏภูมิเขาก็ขึ้นมา

คือพี่อยู่ใกล้กับเขาโดยที่พี่ไม่ได้ใส่หน้ากาก

เสี่ยงมันมันก็เลยสูงไง

แต่งหน้าเสร็จแล้วทำผมเสร็จแล้ว
แต่งตัวเสร็จแล้วกำลังจะเดิน

ไปอ่านข่าว ปรากฏอืม

ได้แล้วเพราะว่าคือพี่เองก็กังวลใจ
เพราะว่าถ้าเกิดพี่ลงไปแล้วพี่ต้องอ่านกับพี่หมวยอย่างนี้

เมื่อเช้านี้ได้คุณแอนมาอ่านแทนเลย
ก็กลับมามามากักตัวอยู่ที่ที่ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ค่ะ อันนี้จริงๆมาตรการคือมันต้องกักตัวกี่วันนะพี่หนุ่ม
คือปกติตอนทุกวันนี้รู้สึกเจ็ดวันเจ็ดวันบวกสามคือเจ็ดวันเสร็จปุ๊บเนี่ย
ก็คือในช่วงเนี้ยก็คือจะเหมือนกับมีการตรวจ เอ ที เค ตรวจอะไรอย่างนี้ด้วย แล้วก็พอพอเจ็ดวันเสร็จปุ๊บ
ถ้าเกิดไม่ติดเนี่ยก็อาจจะใช้ชีวิตปกติเพียงแต่ว่าอีกสามวันต้องตรวจต้องตรวจอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อความชัวร์แล้วก็จบเลยอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกเป็นเป็นสูตรเจ็ดบวกสามมั้งรู้สึกมั้ย อืม
เป็นสิบวันเลยเหรอเธอเธอหยุดงานสิบวันเลยเหรอ เออพอแล้ว เจ็ดวัน ถึงวันจันทร์หน้า
ถึงวันจันทร์ผมยังตอบไม่ได้ยังตอบไม่ได้ว่ามันไม่ติดหรอก
ขอปรึกษาคุณหมอทีแต่จริงถ้าเกิดเป็นนัดเนี่ยมันต้องเป็นถึงวันจันทร์

พักก่อนพี่หนุ่ม

ตรวจวันละสาม ห้ายี่ห้อ อ๋อลองห้ายี่ห้อ

หนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งในห้าเป็นน้ำลาย
ครับเพราะว่าวันนี้มันน่าจะยังไม่มีอะไร

อาจจะต้องแบบอีกสองวันอะไรเงี้ยอาจจะวันพฤหัส

เพราะว่าพี่เองก็พี่ก็แบบเซฟแบบเต็มที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย

แบบพี่เลยเครียดตรงเนี้ยแบบโอ้โหแบบธรรมดาพี่แบบไป
เอ๊ะฉันเริ่มปวดหัวฉันเริ่มปวดตัวฉันเริ่มเจ็บคอแล้วแต่บางทีเหมือน บางทีเราหน่อย
ใช่เพราะบางทีเวลาเราพอใกล้ปุ๊บเราจะเริ่มมีอาการขึ้นมาโดยอัตโนมัติแต่เขาบอกว่าอันนี้

จริง อืม เขาบอกแบบนั้น อืม อาการพี่ไม่ผิดปกตินะ อืม มีอะไรบอก
มีอะไรบอกท่านผู้ชมไหมฮะ
ของของพี่อะถามว่า

อะไรอย่างเงี้ยอืมแต่แต่ว่ามีไหมก็

ก็เอ่อ
ฝากข่าวใส่ไข่ด้วยเนอะแล้วก็ฝากโหนกระแสด้วยเนอะฝากข่าวเที่ยงด้วยเนาะ อ่า

แล้วก็เดี๋ยวไงจะกลับมาครับ

ขอบคุณทุกคนด้วยที่เป็นกำลังใจ
แล้วก็ส่งข้อความเข้ามา
ได้อ่านทั้งหมดนะครับ โอเคพี่หนุ่มอีกสองวันเราโทรไปอัปเดตอาการพี่อีกทีนะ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
มากันห้าคนขับกระบะมาแล้วมาพร้อมปืนด้วย
สุดท้ายจังหวะคือเดินไปที่ท้ายลงมาสองคน
เดินไปที่ท้ายรถคนตายเดินไปถึงก็ผลัก

เพื่อนที่มาด้วยกันนะคะเอาปืนยิงคนตายเลยสองนัด

ก็ไม่รู้ไงว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะเอาปืนมาด้วยพกปืนมาด้วยอย่างนี้
แต่คือเดี๋ยวนี้เอาจริงคืออย่าไปมีเรื่องกับใครเลย
ใครจะท้าอะไรมาเราปล่อยเขาไปเถอะเพราะว่า
เราไม่รู้แล้วว่าใครมีมีดใครมีปืน
ใช่มันไม่คุ้มที่จะแลกจริงแล้วคือสุดท้ายมันก็เป็นความสูญเสีย
ความคืบหน้าเรื่องนี้ก็คือว่าจริงตอนแรกเนี่ยตำรวจไปจับได้สามคนก่อนที่อำเภอหนองเรือ
จับมาได้สามคมคือตัวคู่กรณีคือเบนท์
แล้วก็มีคนชื่อบอมแล้วก็มีอีกคนนึงที่ชื่อว่าม่อน

ตอนแรกเหลืออีกสองคนคือคนที่ชื่อว่าออดกับโอ้
โอ้เนี่ยเป็นเจ้าของรถกระบะที่ขับไปก่อเหตุแล้วก็เป็นคนยิง
ล่าสุดก็คือจับได้ครบทั้งสองคนแล้ว
สาเหตุจริงอย่างที่บอกว่าคนที่เป็นมีปัญหากับคนตายจริงชื่อเบ้น
เนนี่อายุยี่สิบเจ็ดปีนะคะ
บอกว่าแฟนสาวเขาอะ

แต่เขาบอกเขาจับได้ว่าไปคุยก็เลยเหมือนมีการ
ก็คงจะกึ่งหึงห่วงด้วยก็คงเหมือนกับนัดจะเคลียร์กัน
แต่สุดท้ายเอาปืนเคลียร์มันก็เป็นแบบนี้ค่ะ

อย่างที่บอกว่าตำรวจจับได้ครบทั้งห้าคนแล้ว

แล้วก็ทยอยแจ้งข้อหานี่ไงนี่ไงที่เขาท้าทายกันอะ
เออก็คือผ่านทางเฟซบุ๊กนั่นแหละ
เนี่ยเบ้นจ๋อเนี่ยคือตัวคู่กรณีจริง
ที่บอกว่าจับได้ว่าแฟนของตัวเองมาคุยกับนพดล

ตอนนี้เลยหน้าโรงงานใช่ไหมอะไรอย่างนี้
แล้วปรากฏคือมันไม่คุ้มกันนะคะ
คือมิ้นอ่านข่าวแบบนี้หลายเคสมากแล้วที่

คนเราเมื่อก่อนสมัยเราเด็กเนี่ยกว่าจะต้องมีเรื่องก็ต้องมองมองหน้า
ถูกต้องไหมต้องไปเยียบต้องไปแบบสารพัดต้องไปทำอะไรเขา
ทุกวันนี้คือพิมพ์อะพิมพ์แล้วมันขึ้นอะ
ใช่คือไม่รู้จะไม่รู้จะ
แต่มินว่าจริงเมื่อก่อนอาจจะเป็นเพราะมันไม่มีโลกโซเชียล

ก็ได้แต่มินว่าหลักคือปืนหาง่ายเกินไปหรือเปล่า
หรือแบบอาวงอาวุธอะไรอย่างนี้มัน
มินว่าอันนี้เป็นปัญหาที่ต้องแก้แต่ก็ไม่รู้ว่าจะต้องแก้ยังไงเหมือนกัน
ก็อยากให้มันเกิดเหตุการณ์ถึงขนาดต้องมีผู้เสียชีวิต
อย่างที่เราเห็นกันอยู่แบบนี้อีก อืม
ลบคอมเมนต์หรือไม่ก็บล็อกเขาไปเลยค่ะจบ
จะได้ไม่ต้องเห็นไม่ต้องไปมีเรื่องกับใคร

ใช่ค่ะเนอะ
ไปดูกรณีที่เกิดอุบัติเหตุค่ะ
รถพยาบาลฉุกเฉินของโรงพยาบาลอุ้มผางจังหวัดตาก
ที่มีการชนเข้ากับรถพ่วงนะคะ
ล้อตอนนั้นส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายรายเลยทีเดียว
หนึ่งในนั้นนะคะคือน้องอุ้ม
นางสาวปุญวีศรีดวงแปลงอายุยี่สิบห้าปี
ซึ่งก็เป็นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลอุ้มผางนะคะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีการประกาศรับบริจาคเลือด

ล่าสุดนะคะเพจ เฟซบุ๊ก หมอเมืองตากก็มีการอัปเดตความคืบหน้าในการรักษาของน้องอุ้มนะคะ
บอกว่าเมื่อวันที่สิบเจ็ดมกราคมที่ผ่านมา

โดยเฮลิคอปเตอร์มายังโรงพยาบาลราชวิถีกรุงเทพมหานคร
เพื่อที่จะรักษาอาการบาดเจ็บทางสมอง
ต่อมาทางโรงพยาบาลราชวิถีก็มีการออกประกาศอัปเดตอาการของน้องอุ้ม
โดยระบุบอกว่าอาการในตอนนี้ค่ะ

ใช้เครื่องช่วยหายใจแล้วก็มีอาการสมองบวม
แผลที่ขาไม่มีการติดเชื้อ
โดยแพทย์ผู้ดูแลลงความเห็นน่ะนะคะ
บอกว่าผู้ป่วยยังคงต้องได้รับการดูแล
รวมไปถึงสังเกตอาการอย่างต่อเนื่องหลังจากนี้
แล้วก็ให้การรักษาภาวะสมองบวมดังกล่าวค่ะ
ซึ่งทางโรงพยาบาลราชวิถีจะมีการแถลงอาการคืบหน้าเป็นระยะระยะต่อไป
เนี่ยเพิ่งประกาศวันนี้เมื่อช่วงประมาณสักเที่ยงที่ผ่านมา
ดูสิ ทุกวันนี้เนอะต้องระวังกันสารพัดเลยจริง

อันนี้คือลูกหลงเนอะ
คืออุบัติเหตุในระหว่างการเดินทาง
จริงคือรถพยาบาลของโรงพยาบาลอุ้มผางเขากำลังจะไปส่งตัวคนไข้อีกคนนึงเนี่ย
ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแม่สอด
แต่ในระหว่างทางที่กำลังไปเนี่ยค่ะ
ดันเกิดอุบัติเหตุชนกับรถพ่วงเข้าซะก่อน

พออ่านข่าวนี้ค่อนข้างจะเศร้าพอสมควร
มีอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องราวประหลาด
เกิดขึ้นเนี่ยในงานทำบุญครบร้อยวัน

เขานำภาพถ่ายในงานงานทำบุญครบร้อยวัน
มาเปิดดูเดี๋ยวเราดูไปพร้อมกันครับ
ปรากฏว่าภาพถ่ายนี้นี่อันนี้ชัด

เงาคนป่ะคะมันเหมือนเงาคนที่แบบสะท้อนไปข้างหลังอะ

เหมือนเป็นประตูประตูบ้านประตูบ้านประตูบ้านเนอะ

เพราะภาพอันนี้เป็นภาพถ่ายในงานเนี่ย
ก็คืองานทำบุญครบร้อยวัน

ปรากฏว่าภาพที่ถ่ายในงานเนี่ย

เพราะภาพถ่ายสองภาพปรากฏเงารางคล้ายกับวิญญาณ

แล้วก็ญาติผู้ตายเนี่ยต่างดูแล้วเยียว่า
เฮ้ย นี่คือลักษณะของผู้ตายอย่างแน่นอน

หรือยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ

ทางญาติก็พากันนั่งรับประทานอาหาร

ระหว่างนั้นแม่ของนางสาวสุพัตรา

ก็ได้ลุกขึ้นเต้นคนเดียวอะ

เขาก็คงจะเปิดเพลงเปิดอะไรใช่ไหมใช่ไหม

ไม่ได้กะจะทำอะไรก็คือเห็นแม่มีความสุขอะ

เฮ้ยอะไรเกิดขึ้นวะหลังแม่

แต่ตอนเสร็จปุ๊บเออ

ของนางสาวสุพัตตาเนี่ยได้เปิดภาพ
นิ่งดูกลับพบความปกติในภาพ
เมื่อมีเงารางปรากฏอยู่ตรงรั้วหน้าบ้าน
ทั้งที่ตอนถ่ายไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย

ให้ผู้ตายดูก็ต่างพากัน
ขนหัวลุกเลยล่ะเมื่อรูปร่างท่ายืน

ผู้ตายมักจะมายืนเกาะรั้วแบบนี้เป็นประจำ

เขาคงรับรู้ว่าลูกหลานทุกคนเนี่ย

แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลด้วยใช่

คือต้องบอกว่าคืนนี้นะคะ

แล้วก็มีระยะที่อยู่ไกลที่สุด

ซึ่งตอนนี้จริงถ้าเกิดเราจะออกไปสังเกตได้เนี่ย
คือตอนสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ยค่ะ

ก็คือเริ่มสังเกตดวงจันทร์ได้ด้วยตาเปล่า
ทางทิศตะวันออกหลังดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า
หรือว่าประมาณเวลาสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที

สามารถดูได้ไปจนถึงรุ่งเช้าเลยนะคะ

แล้วดวงจันทร์เนี่ยปกติก็คือจะอยู่ในระยะที่แบบว่า

วันนี้ค่ะมันปรากฏคือ

ในรอบปีนี้ด้วยเขาก็เลยเรียกกันว่า

ดวงจันทร์มันก็มีบางวันเต็มดวงบ้าง
บางวันก็ไม่เต็มดวงแต่พอดีวันนี้
มันประจวบเหมาะพร้อมกันทั้งสองอย่างด้วย

โคจรรอบโลกเนี่ยเป็นวงลีหนึ่งรอบ

ใกล้โลกแล้วก็ไกลโลก

มีระยะห่างเฉลี่ยประมาณอยู่ที่

ถ้าเป็นตำแหน่งที่ดวงจันทร์อยู่ไกลโลกที่สุดเลยเนี่ย

สำหรับวันนี้อย่างที่บอกเป็นวันที่ดวงจันทร์

แล้วถ้าใครอยากจะดูดวงจันทร์เต็มดวง

อันนี้ระยะใกล้นะคะสำหรับปีนี้เนี่ย
จะเล็กแต่เต็มดวง ขออัปเดตเรื่องหมูนิดนึงได้ไหมคะเห็นบอกว่ามีเกษตรกรเลี้ยงหมูที่ระยอง หมูเหลือเต็มเลย

หมูเหลือเต็มฟาร์มทำไมไม่มีใครมาซื้อ
ไปซื้อหมูแพงไปซื้อที่ไหนกันเหรออ่างั้นถ้างั้นเปิดวาร์ปเนอะ
มีที่ระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดตอนนี้เขารอขายหมูใช่เขาบอกเขารอขายหมูอยู่
เพราะว่าตอนนี้หมูมันถึงวัยที่จะขายได้แล้วตอนนี้คือเหมือนเขาต้องเลี้ยงต่อไปเรื่อย
เพราะไม่มีคนมาซื้อใครจะซื้อหมูอยากได้ราคากิโลกรัมละหกสิบบาท
เขาบอกว่าที่นี่มีนะคะระยองจันทบุรีตราดหรือว่าคุณผู้ชมท่านไหนที่อยู่ในพื้นที่อะ
ถ้าแบบได้ไปซื้อมาแล้วหรือว่ามันมีอยู่ตรงไหนยังไงเนี่ย
ส่งข้อความมาบอกกันได้จะได้แบบกระจายข่าวกัน
หกสิบบาทเลยค่ะหกสิบบาทเพราะฉะนั้นจะโลนึงไม่ถึงร้อย
บวกกำไรแล้วก็ไม่ถึงร้อยก็จะกลับมาเป็นหมูราคาเดิม
เพราะฉะนั้นวันนี้มีคนออกมาแย้งแล้วนะฮะว่าอะไรเกิดขึ้น
ทำไมอยู่ดีหมูแพงบอกเป็นโรค
บวกไปกับเมื่อวานนายกเขาก็พูดว่าทำไมมันถึงแพงมันขาดอะไร
แล้ววันนี้ปรากฏมีผู้เลี้ยงหมูออกมาขานรับแล้วนะฮะ
ว่าอยู่ที่ระยอง อยู่ที่จันทบุรีตราดจันทบุรีแล้วก็ตราด
หมูเต็มฟาร์มเป็นพันตัวเป็นพันตัวทำไมไม่มีคนมาซื้อ
ไปซื้อของแพงกันทำไมเอออะคำถามวันนี้ค่ะ
ซื้อทำไมของแพงแล้วซื้อที่ไหนมันถึงแพงขนาดนั้น
ไปซื้อสามจังหวัดนี้ไปได้นะคะเปิดวาร์ปให้เลยแล้วกันเนอะ โอเคค่ะพักสักครู่นึงค่ะ
เดี๋ยวกลับมากันต่อ
ใช่เมื่อเช้ามีใครออกมาทำงานรู้สึกแบบหายใจไม่ค่อย

อากาศเหมือนเรามีหมอกเหมือนเราอยู่เมืองนอก

มันรู้สึกว่าแบบเจ็บคอตอนนี้ก็
แบบมันจะกังวลน้อยว่าสรุปมันมาจากฝุ่น
หรือว่ามาจากแบบว่าโควิดอะไรอย่างนี้

บางคนที่มีอาการแบบคันคอหรือไอเริ่มหายใจไม่สะดวก
ก็ฉันตรวจสี่รอบก็เพราะอย่างนี้แหละ
จริงมันเหมือนอะไรอยู่ในคออะไรอย่างนี้
ถ้าแบบยิ่งหน่อยอะตรวจ ตรวจวันละสามสี่รอบฉันก็บอกบ้าเปล่า

และเสียงสำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานคร
อยู่ในระดับที่เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพแล้วเพิ่มมา
ตอนนี้คือสามสิบเอ็ดพื้นที่ในกรุงเทพนะคะ

แต่ถ้าคุณเป็นคนที่แข็งแรงไม่ได้มีโรคประจำตัว

คุณก็ยังทำได้ปกติแต่สังเกตตัวเองหน่อย

แต่ถ้าใครที่เป็นผู้สูงอายุเป็นเด็ก
แล้วก็มีระบบเรื่องภาวะทางเดินหายใจที่ไม่ค่อยดี

ต้องระมัดระวังด้วยสังเกตตัวเองนะคะ
ถ้าเอาพื้นที่ที่ตอนนี้มันขึ้นเป็นสีส้ม
ก็คือมีผลกระทบต่อสุขภาพหามาคร่าว

บางขุนเทียนถนนกาญจนาพิเศษเนี่ยร้อยยี่สิบเก้าสูงสุดเลย
คลองสามวาริมถนนพระรามสองเขตบางขุนเทียน
ถนนราชบูรณะถนนสุขุมวิทย์เขตพระขนง

ตรงนี้เนี่ยร้อยอัพหมดเป็นสีส้ม

แล้วก็สมุทรปราการก็ที่บางกระเจ้ายังดีอยู่
แต่ที่ภาคเหนือเนี่ยอากาศดีมาก

ก็ต้องสู้กันทุกคนนะคะ

คือห่วงคนที่บางทีขี่มอเตอร์ไซค

ที่มันต้องออกไปเจออากาศอะไรอย่างนี้อาจจะต้องระมัดระวังมากขึ้นนิดนึง
ทั้งหมดจะต้องระวังกันหมดเลยนะฮะ ใช่ค่ะ
ข่าววันนี้มาจากเฟซบุ๊คอีกหนึ่งข่าว

เขาโพสต์ภาพใบเสร็จจากร้านกาแฟแห่งหนึ่ง
พร้อมกับบอกให้ช่วยกันแก้สมการนี้สักนิดนึง
ไหนลองมาแก้สมการยามเย็นนะฮะ

ไว้ช็อกนะฮะมาคิอาโต้มาคิอาโต้ปั่นเนี่ยแหละ
แต่ก็มีหมายต่อเหตุว่าแยกน้ำแข็งว่ะ

แล้วก็แยกน้ำแข็งก็คือหมายความว่า

แต่มันจะเป็นปัญหานี่ไงเพราะว่ามันดันสั่งปั่น
ไว้ช็อกแล้วปั่นเขาอาจจะเพลินแล้วลืม

มานั่งแก่ถอดสมการนี้กันเหรอ

เออปั่นกับอะไรนี่เลย

มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเนี่ยเยอะพอสมควร
ยังช่วยกันแก้สมการนี้กันอีกด้วยนะโดยบางรายบอกว่าปั่นแต่น้ำแข็งแยกน้ำไป
หรือบางคนก็คอมเมนต์ว่าวิธีช่วยจริงจังบางรายก็บอกเออหาทางแนวห่าวไปเถอะ
ไม่รู้ว่าเมนูนี้จะลงเอยแบบไหนก็คือต้องคนก็มา
ว่านะร้านก็คงโทรกลับไปถามนั่นแหละว่าสรุปแล้วเมนูนี้คือสั่งเป็นอันไหนนะคะ
นี่เขาบอกปั่นแต่น้ำแข็งส่วนน้ำไปราดเองฟิลน้ำแข็งใส
อันนี้ก็คือแก้สมการเอาฮากันแหละแต่ละคน

เพราะมันมันน่าจะทำไม่ได้เนาะ ปั่นไม่ได้จริง เออ มันทำไม่ได้หรอกปั่นยังไงล่ะ ถูกปะล่ะ เออนะ เอ้าไปดูอันนี้ค่ะไวรัลสี่ล้านวิว
คือคุณสามีเขาเนี่ยใช้มีดอิโต้ผ่าแตงโมป่าก็บอกตลอดว่าเขาผ่าไม่เป็นผ่าไม่เป็น
ปรากฏว่าคุณภรรยากำลังจะด่าแล้วค่ะปรากฏว่าไม่ด่าแต่กลายเป็นเขิน
ยังไงคุณลองไปดูคลิปว่าเป็นยังไง
เขากำลังจะผ่า แตงโมคุณ สามี บ่นตลอดนะไข่ยังไง วะ เฮ้ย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

เสียของเลยอะโตไปดู เขาพายยังไงเขาพายงี้เปล่า?

นี่นี่ เอาพี่ดูนี่ คือ เป็นหัวใจ คือ ดูหนุ่มคนนี้ซะก่อน อ๋อรู้เลย ทำไงอะ เออเป็นฝ่ายไงเป็นหัวใจ ตั้งใจ แตงโมเป็นอย่างนี้
ปากนี่ก็บอกตลอดนะบ่นตลอดบอกว่าผ่าไม่เป็นไม่เคยผ่าผ่าแตงโมครั้งแรก
แล้วก็ถามว่าผ่ายังไง เห็นไหมเขาก็มีการพยายามเล็งมีดไปมั่วๆนะทีแรกๆอะค่ะ ไม่ใช่
แล้วก็สับจึ๊กลงไปเป็นทางเฉียงเนี่ยตรงข้างล่างของแตงโม
ภรรยาเขาก็บอกว่าไม่ใช่เสียของเลยแต่หนุ่มคนนี้ยังไม่หยุดค่ะ
เขาก็คือผ่าแตงโมออกมาเนี่ยนะคะหลังจากนั้นก็มีการเอาแตงโมจากหนึ่งในสองซีกเนี่ย
สับขวางอีกทีนึงปรากฏว่าเอามาวางกลายเป็นหัวใจ
หนูเอ็นดู ภรรยาไม่ต้องพูดต่อเลยทีเดียว
บ้าเหรออย่างนี้ตาบ้าเหรออย่างนี้

แตงโมก็แตงโมก็แบบว่าบอกรักได้เนอะน่ารักดี
แล้วมันแบบว่าสมมาตรมากผ่าออกมาเป๊ะแต่จริง
เคยผ่ามาแล้วไหม ต้องทำอย่างนี้มาก่อนแล้วไหม
ไม่มินว่ามันเป็นหลักเหมือนของการแบบตัดกระดาษพับกระดาษอะไรอย่างนี้
เพราะว่าอันนี้คือมันไม่ได้เป็นแตงโมปกติ
แต่เขาบอกว่าเป็นแตงโมโตปิโดมันคือจะเป็นลูกลียาวนิดนึง
เขาก็คือตัดเฉียงข้างล่างให้มันเป็นเหมือนทรงหัวใจครึ่งหนึ่ง
เหมือนเวลาเราตัดกระดาษให้เป็นหัวใจครึ่งหนึ่ง

อันนี้เขาก็คือตัดเฉียงแล้วเขาก็เลยตัดครึ่งอีกทีนึง
แล้วก็เอามาประกบกันอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เหมือนแบบว่าเอ๊ะรู้รู้มุมว่ามันต้องเป็นมุมนี้
พอนี่ออกมาคือมันเป๊ะแบบเป็นหัวใจแบบ มุกนี้ดีเนาะเอาไว้แบบจีบเอาไว้ไปจีบคนอะไรอย่างเงี้ยดี ปะ เออดีเนาะแบบเอ้ยเธอไปกินแตงโมกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ แล้วแล้วแล้วหันแตงโมไม่เป็น ดี เนาะ เออ ท่านผู้ชมฮะวันนี้คนหลาย ๆ คนจะถามหนึ่งเรื่องว่าเราจะเห็นว่าการปลูกกัญชา
สรุปแล้วเนี่ยพวกเราชาวบ้านทุกคน

ว่ามีการจับการปลูกกัญชากันเยอะแยะเลย

ณวันนี้จะปลูกได้หรือยัง
คำตอบตอนนี้คือยังยังยัง
เพราะว่าอย่างแรกที่เราจะต้องรอกันก่อนเนี่ย
ก็ต้องรอเอากัญชาเนี่ยออกจากยาเสพติดก่อน
ตอนนี้สิ่งที่ออกจากยาเสพติดแล้วคืออะไรกระท่อม กระท่อม
ตอนนี้คือวันที่สิบเก้านี่แหละ
เขาจะมีการประชุมพิจารณาในวันที่สิบเก้าเนี่ยว่า

กัญชาจะไม่ใช่ยาเสพติดอีกแล้ว
เรารอวันที่สิบเก้าก่อนแล้วก็ยังต้องผ่านคณะกรรมการควบคุมยาเสพติดอีก
จนถึงยี่สิบเอ็ดมกราคมนู้นน่ะ
เรื่องของกัญชาทั้งหมดเขาก็จะต้องดูกันหลังจากนี้ปุ๊บ
คำถามที่บอกตอนนี้ประชาชนหลายคนบอกตื่นเต้นที่อยากจะปลูกกัญชากันแล้ว
เพราะกัญชามันคือผงชุรสชั้นเลิศ
กัญชาบางทีมันไปทำเป็นชาแบบว่ามันช่วยได้แต่ขอเน้นนะฮะ
คำถามคุณกลับไปคุณเตรียมตัวดินของคุณใส่ปุ๋ยเคมีมาเท่าไหร่

ฉันเห็นทุกบ้านใส่ปุ๋ยเคมีหมดเลยอะมีน
อุ้ยน่ากลัว มันจะพร้อมปลูก ถ้าสมมุติ
คุณเอากัญชาแล้วแบบเป็นดินเคมีแล้วมันจะเป็นยาได้ยังไง
คืออันนี้เท่าที่ดูก็คือจริงเขาก็ต้องเอาไปสกัดอีกรอบนึง
มันไม่สามารถแบบใช้เพียวได้
แต่ว่าอันนี้ก็ต้องรอเขาออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรจริงว่า
แบบไหนได้แบบไหนไม่ได้ข้อจำกัดคือยังไง
เพราะว่าเห็นเขาบอกว่า๑๙นี่คือเขาเรียกคุยแบบ
ถกกันทุกภาคส่วนทั้งตำรวจทั้งอาหารและยา
คือทุกส่วนเลยว่าตกลงเอาไงเอาออกไหมหรือยังไง
เพราะมันก็มีทั้งฝั่งที่บอกว่าต้องเอาออกได้แล้ว

มันมีเรื่องของการรักษาดุลอำนาจต่างนานาอะไรแบบนี้
ขณะเดียวกันเนี่ยเขาบอกว่าโอเคปลูกได้ไหมปลูก

แล้ววิสาหกิจชุมชนเราปลูกกันหนึ่ง

แต่ขนาดเดียวกันที่เมื่อก่อนนี้พักภูมิใจไทยเคย
หาเสียงเอาไว้ว่าบ้านเราหกต้นอะ
ก็ต้องรอก่อนรอให้ปปศเนี่ยเอาออกจากยาเสพติดก่อน
แต่สมมุติโอ้โหเราจะปลูกยี่สิบต้นเลยยังไงก็ผิดนะฮะ ใช่ค่ะ

เพราะฉะนั้นก็บอกว่าเป็นแค่อำนวยความสะดวกมากขึ้น
ไม่ได้ลดความควบคุมหรือเพิ่มความเสี่ยง
เอาชื่อกัญชามาใช้ผิดประเภทหรือเป็นอันตรายเนี่ย
ปลูกแล้วไปทำสินค้าผลิตภัณฑ์หรือสกัด

เพราะฉะนั้นในปีหน้าเนี่ยเราก็จะเห็นการ
คนไทยของเราเนี่ยเขาจะพัฒนากัญชามากยาก
อย่างตัวพี่เองพี่ทำไมถึงอินเพราะตัวเอง เป็นคนกินหยอด ไว้สำหรับหลับ อืม นอนไม่หลับอย่างเรื่องนอนหลับเนี่ยถ้าคุณใช้อย่างดีแต่ก็มันก็ต้องแบบส อืม เพราะว่าพี่มดเอาไว้ รักษาใช่ ไหมเพราะว่านอนไม่ หลับด้วย อ๋ อ อ๋อ
แบบถูกต้องนะ ใช่ใช่ก็คือต้องเอาส่วนที่มันเป็นสารเสพติดออก แล้วใช้แค่ส่วนที่มันเอาไว้เป็น ถูก ที เอช ซี ซี บี ดี อะไรเงี้ยนึกออกปะ
มันก็จะช่วยได้เยอะพอสมควรเนาะโอเค
พักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากันฮะ
เอาละฮะกลับมาเกี่ยวกับคุณไมเคิลภูพาน
ก็มีการไปพูดถึงว่าเขาเป็นโรคซึมเศร้า
แล้วปรากฏว่าเหมือนแฟนกำลังจะตีตัวออกห่าง
หรืออะไรอย่างนี้ทำให้เขาต้องเสียชีวิตลง
ปรากฏคุณโอลิเวอร์คุณโอลิเวอร์ก็คือน้องของคุณไมเคิลเนี่ย
เขาบอกเฮ้ยให้แฟนมากราบลาครั้งสุดท้ายไหมอะไรอย่างนี้
ก็เลยตอนแรกผู้หญิงเขาบอกโอเคแฟนแฟนเขาก็บอกจะมาแล้วล่ะ
แต่ตอนหลังรู้สึกว่าข่าวมันออกมาเป็นอย่างนี้เนี่ย
ก็รู้สึกไม่สบายใจเท่าไหร่

สำหรับการเสียชีวิตของคุณไมเคิลภูพาร์ท
ซึ่งน้องชายเนี่ยเขาออกมาเปิดใจเลยว่า

อาจจะมีการสาเหตุที่แบบเลิกลากับแฟนสาว
แฟนคนนี้คบกันมายี่สิบปีนะฮะยี่สิบกว่าปี
ซึ่งอดีตแฟนสาวคุณไมเคิลก็เปิดเผยเหตุการณ์ว่า
รู้จักกับฝ่ายชายมายี่สิบปี
แล้วก็ได้ย้ายไปอยู่ด้วยกันที่เชียงใหม่เนี่ยมาเก้าปีแล้วนะครับ
พร้อมกับช่วยดูแลลูกมาตลอดคือลูกของทางผู้หญิงนะครับ
เมื่อประมาณห้าหกเดือนที่ผ่านมาตอนที่ไมเคิลมาอยู่กรุงเทพเนี่ย
ก็ได้บอกเลิกตนก่อนก็เลยกลับไปอยู่เชียงใหม่กับลูก

ข่าวที่ออกมาว่าตนทิ้งเพราะไมเคิลป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
ไม่จริงเพราะไมเคิลป่วยมาสองปีแล้วและตนก็ดูแลมาตลอด
ตอนที่อยู่เชียงใหม่ก็พาไปรักษาประวัติการรักษาที่มี
เลิกกันไปแล้วแต่ก็คุยกันตลอดวันสุดท้ายคือคุยกันวันที่สิบห้ามกราคม
คุยตอนหกโมงเย็นจนถึงสี่ทุ่มเขาคุยกันตลอด
โดยในช่วงหนึ่งไมเคิลโมโหแล้วก็อารวาสขึ้นมา
ก็บอกว่าอย่าทำแบบนั้นนะสุดท้ายก็เลือกที่จะไม่คุย
ไมเคิลก็ที่เขาบอกว่ามีคลิปก่อนที่จะตัดสินใจจบชีวิตตัวเองลงนะครับ
ได้ส่งคลิปเสียงมาแต่เพราะเอิญส่งมาดึกแล้วตัวเองไม่ได้เปิดฟัง
มาเปิดฟังที่หลังมาถึงตอนนี้ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะ
พูดไปจะไม่ดีกับคนที่เสียชีวิตไปแล้ว
พี่โอกับเอ็มรู้ดีที่สุดดังนั้นจึงขอเก็บสิ่งดีเอาไว้ดีกว่านะฮะ ใช่ อืมอ้าว
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนตั้งตารอว่าเมื่อไหร่จะได้ชม
เพราะว่าเราเห็นการบวงสวงกันไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
จวบจนวันนี้เนี่ยยังไม่ปิดกล้องเลยอะค่ะสำหรับละครเรื่องลายกินนาลีของค่าย
อาร์ตเจเนอเรชั่นจำกัดที่ได้พระนางอย่างคุณณเดชน์คูกิมิยะ
แล้วก็คุณยาย่าอุรัชยาเนี่ยโคจรมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
ล่าสุดแววมาว่าลายกินรีเนี่ยกลับมาถ่ายทำต่อนะคะ
แล้วก็ใกล้จะปิดกล้องกันแล้วการันตีโดยหนุ่มณเดชน์
หย่อนภาพคู่สาวยายาแล้วก็คุณนิว
พร้อมกับติดแฮชแท็กสั้นว่าลายกินรี
งานนี้เชื่อว่าแฟนละครที่ตั้งตารอมากว่าสี่ปีเนี่ย
ก็น่าจะได้รับชมกันเร็วนี้นะคะ อืมสี่ปีเลย ฮะ
ปกติถ่ายละครเขาถ่ายกันนานขนาดนี้ไหมคะ?
ปกติเลยถ้าทั่วไปก็หกเจ็ดเดือนไม่เกินปีนึง
สองปีนี่ก็เรียกว่านานมากแล้ว เยอะอย่างคุณเหม
เมื่อก่อนคุณเหมเป็นหนึ่งในนักแสดงก็เสียชีวิต
พี่อ๊อฟรู้สึกพี่อ๊อฟก็ป่วยไปด้วยนึกออกไหมฮะ
ก็เลยแบบว่าไม่จบสักทีมาติดโควิดอย่างเดียวนี้
โควิดเราติดกันมาสองปีนะใช่ใช่แล้วตอนเนี้ย
กองถ่ายต่างกำลังจะทยอยปิดนะฮะ
เพราะว่าทุกกองมีโควิดหมดแล้วหมายถึงปิดนี่คือถ่ายทำต่อยังไม่ได้
คือพักชั่วคราวไม่ใช่ว่าปิดกองถ่ายจบไม่ใช่
มานั่งคุยกันถึงเรื่องเอาล่ะอดทนดูอีกอย่าง
ฉันของช่องเจ็ดอะละครนางชดารีรันอะโอ้โห
ติ้งสูงกว่าแบบว่าละครใหม่อีก
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ขอให้เข้าใจคนทำทีวีของพวกเราเถ
ฮะว่าละครมันไม่ทันมันถ่ายทำไม่ได้ด้วย
ทุกคนสมมุติเราถ่ายทำใหม่เราก็ได้เงินใหม่ถูกต้องไหมล่ะ
แต่มันทำไม่ได้จริงเนาะ
โอเคพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาฮะ

ใช่คือก่อนหน้านี้อาแมนด้าก็ออกมาบอกว่าติดโควิดใช่ไหมคะ
ล่าสุดน้องแอนชิลีก็ออกมาโพสต์เหมือนกันว่า
เธอก็ติดโควิดสิบเก้าเหมือนกันค่ะ

น้องออกมาโพสต์แล้วผ่านทางอินสตาแกรมบอกว่า

ก็คือเหมือนกับแยกรักษาตัวอยู่ที่บ้าน

ก็คือให้อยู่เนี่ยอยู่ที่บ้านรักษาตัวที่บ้านเป็นเวลาสิบวัน
ตั้งแต่สิบเจ็ดมกราคมไปจนถึงยี่สิบหกมกราคมนะคะ
น้องบอกว่าเนี่ยน้องก็แจ้งผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
แล้วก็ทีมงานใกล้ชิดให้สังเกตอาการแล้วก็เฝ้าระวังแล้ว

ยังไงน้องก็ต้องขอโทษทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วย
แล้วก็งานของน้องเนี่ยจะถูกเลื่อนออกไปก่อน
กว่าจะครบระยะที่คุณหมอบอกแล้วก็ได้รับคำอนุญาตจากคุณหมอว่า
สามารถออกไปใช้ชีวิตได้ตามปกติหรือว่าไปทำงานได้ค่ะ อืม อืม
ตอนนี้คือหลายคนก็เริ่มติดกันเยอะพอสมควรนะฮะ
ตอนนี้การตรวจด้วยน้ำลายก็ต้องระวังนิดนึง
จากเขาบอกคุณจะต้องไม่กินน้ำกินข้าวเนี่ยสิบห้านาทีอย่างต่ำ
เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะมันก็จะไม่ได้ค่าที่แม่นยำ
คือจริงถ้าเอาดีที่สุดคือตื่นเช้ามาปุ๊บ
ยังไม่ต้องกินอะไรเลยค่ะแล้วตรวจ

ใช่เพราะว่ามีข่าวมาบอกว่าหลายคนก็คืออิจฉามากทีเดียว
หลังจากที่คุณธันวาเขามีการบกมือลาเมืองไทย
ไปที่ นี่กำลังนั่งดูอ๋อนางไปลานางกลับบ้านนาง นางกลับบ้านคือนางเพิ่งเพิ่งศึกจาก ใช่ไหม
เพิ่งศึกนี่แหละนางก็บวชงานบวชนางก็ไม่ให้คนไปเยอะ
คือเป็นอีกหนึ่งพระเอกจากช่องเจ็ดนะฮะคุณธันวาสุริยจักรเนี่ย
เป็นที่ทราบกันดีว่าธันวาเนี่ยมีสัญชาติลาวเชื้อสายไทยอยู่แล้ว
ล่าสุดนี่เขากลับบ้าน ก็ยังทำงานไม่ได้ก็ต้องกลับบ้าน
ไม่ได้กลับบ้านมานานแล้วนะนางไม่ได้กลับบ้านนางมานานแล้ว
แบบว่าเพิ่งบวชเสร็จคงจะได้กลับบ้านกลับช่องดีแล้วจะได้ไม่บ้า
ปกติคุณพี่ก็โทรหาบ้านเรื่องอะไรคะ
สติสตังค์ไม่รู้อะอุ้ย

ให้ไปสงบสติอารมณ์ธันวาลูกคิดถึงเดี๋ยวฉันคุยกับไอ้กรีนแทนเอง

งานนี้แฟนคลับก็แบบว่าอู้อิจฉาเพราะว่ามันเป็นคนที่ชอบ
ไม่ใช่เข้ามันสิเขาเป็นคนที่ชอบเข้าป่าเข้าดงอยู่แล้ว

แล้วพอไปแบบนี้เนี่ยเช็คอินเรียบร้อยเลยเห็นไหม
แปลกเนอะคนอื่นเขามีความฝันเป็นดารา

ความฝันที่มันต้องมานั่งเล่าคืออยากเป็นเชฟ

แต่เคยได้ชิมฝีมือธันวาไหมคะ

เขาอาจจะรู้สึกว่าแบบทำแล้วให้คนกินแล้วเขาอาจจะมีความสุขไง

แต่เป็นผู้ชายที่หล่อมากเนอะ
นี่เห็นไหมตบท้ายด้วยการชมว่าหล่อมาก

กลับมาเจอกับข่าวใส่ไข่กันใหม่